คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูโปรเจกต์ใหม่นะคะ
โปรเจกต์ซิ่งของคนนี้ค่ะลำเพลินวงศกรนะคะ
ได้ข่าวว่าเขาทำเองเกือบจะทุกขั้นตอนเลยนะ
ร้องเองเป็นโปรดิวเซอร์เองด้วยค่ะ

โดยคว้าลำไยหายทองคำกับสาวฮอตค่ะวันเดอร์เฟรม
พร้อมดิจิทัลอัลบั้มลำวงศกรค่ะ
มีห้าเพลงแซ่บโดนใจโจนะคะ
โดยสาววันเดอร์เฟรมค่ะก็มาแจมกับเพลงนี้ด้วยนะคะ

กลัวเราจะไปทำให้เพลงเขาแย่ลงไง
พอฟังแล้วเนี่ยเพลงมีความเป็นเพลงป๊อปสูงมาก

เนื้อหาก็พูดถึงว่า
เราเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งนะครับแล้ว

เลอโฉมนะคะดิฉันเห็นตัว จริงแล้วคุณเห็นเสื้อผ้าหน้าผม ค่ะ

หนูเลิกแล้วค่ะกับพี่เมฆจิรกิจน่ะ

ไม่มีมือที่สามแล้วก็ดีใจด้วยที่พี่เมฆนั้น
เขามีสาวคนใหม่ที่ชื่อกันเป๊ะว่าเฟรมค่ะ
แถมเร็วนี้นะคะวันเดอร์เฟรมยังมีโปรเจกต์
ทำซิงเกิลเพลงรักกับคุณเมฆจิรกิจอีกด้วยค่ะ

ทำงานกันได้ปกติค่ะคือเราเราเป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นการที่เรากลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอย่างนี้
มันก็ทำให้เราทำงานด้วยกันได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรค่ะ
สาวคนใหม่อ๋อชื่อคล้ายกันด้วย

ก็เราก็รู้สึกว่าเราก็ดีใจกับเขา

หรือว่ามันมีความอะไรที่เราพยายามปรับตรงกลางแล้วค่ะ

แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเสียความสัมพันธ์นี้ไป

ก็ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไปกันไม่ได้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วกัน
ใช่ความรักมันไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกันอย่างเดียว
เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันก็ได้นะคะคุณผู้ชม